สาวคนนี้นะคะไม่ใช่เจ๊กกะรีนไม่ใช่เชอรี่ไม่ใช่เรือนขวัญ

คุณผู้ชมยืนหนึ่งเลยค่ะเรื่องหน้าสดแต่เธอสวยจริง

แต่ดูว่าแต่ดูเหมือนว่าล่าสุดค่ะ
หน้าสดสวยของสาวปรางจะมีปัญหานิดหน่อยขึ้นมาแล้วล่ะ

ปัญหาที่ว่าก็คือแบบนี้ค่ะคนชื่นชมหน้าสดของสาวปลางกันเพียบนะคะ
แต่พอแต่งหน้าสวยจัดเต็มออกงานกลายเป็นคอมเมนต์จากผู้ติดตาม ด้าน อ้าว
บอกว่าคุณพี่คะหน้าสดสวยกว่าเวลาแต่งเต็มซะ
บ้างก็บอกว่าเอาจริงเลดี้ปังโดนช่างแต่งหน้าแกล้งหรือเปล่าค่ะ
งานนี้นะคะสาวปลางโอ้โหออกการหนักใจไม่เบานะคะเพราะว่าเกรงใจแม่
ช่างแต่งหน้าเนี่ยเขาก็ตั้งใจสุดนะคะก็ยอมรับว่าเพื่อความสบายใจของทุกฝ่ายนะคะ
เจ้าตัวก็เลยขอปรับโทนแต่งหน้าค่ะเวลาออกงานก็เลยขอดูเป็นธรรมชาติ
คือแต่งเบาแต่สวยฉ่ำว้าวค่ะนี่ให้ดูค่ะ
อย่างงานเมื่อวานสดร้อนเนี่ยค่ะมันแต่งดูนิดนะ

ตั้งแต่วันนั้นหนูก็ไม่กล้าลงรูปที่แต่งหน้าอีกเลย
อยากเป็นกำลังใจให้พี่ช่างด้วยเขาก็แต่งหน้าหนูนานอยู่ สองชั่วโมงนะออกงานอะแล้วพอเสร็จบางทีแบบแต่งไปแล้วเขาบอก
ไม่แต่งหน้าสวยกว่า แม่แม่มีเกรงบ้างไหมคะว่า เกรงมีเขาก็เกรงเขาก็บอกแล้วบางทีเขาก็เหมือนแบบเคยแต่งแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
แล้ววันนี้เขาแต่งให้อีกแบบนึงเขาบอกประมาณนี้แหละเนอะลูก
จริงๆปังชอบตัวเองตอนไม่แต่งหน้าอยู่แล้วหมายถึงว่าตั้งแต่ตั้งแต่ไหนแต่ไรอะไรอย่างเงี้ย
แต่เหมือนคนก็เห็นเราแต่งหน้ามาตลอดเขาก็จะชินแต่พอนั่นแหละค่ะ
ภาพนั้นเปลี่ยนชีวิตหนูจริง
คุณผู้ชมเดี๋ยวเราเทียบให้ดูนะคะนี่ค่ะนะคะด้านซ้ายเนี่ยคือหน้าสดด้านขวาคือแต่งมาแล้ว
เอาจริงนะคะเทียบภาพกันเลยนะคะจะหน้าสดหรือแต่งหน้ามาแล้วก็คือสวยหมดนะ
ไม่มีปัญหาเลยได้ สวยคนละแบบนะคะแม่ไม่ต้องนอยไปนะคะ
ส่วนเรื่องหัวใจนั้นต้องบอกเลยนะคะวาเลนไทยที่ผ่านมาเป็นปีแรกที่เจ้าตัวรั้งสถานะโสดค่ะ

เจ้าตัวบอกเลยพี่คะมือถือหนูวางเลยนะคะ

ไม่เล่นโซเชียลเลยค่ะเพราะว่าหยิบขึ้นมา

แน่นอนคู่รักเพื่อนดาราวานเต็มหน้าฟีดค่ะ

ปราบความเหงาด้วยการใช้เงินเท่านั้น
คุณผู้ชมมันจะยังไงสวยสดสวยสดเชิดไปเลย
พยายามให้มีคนจ้างงานแต่ไม่มีใครจ้างหนูเลย
ก็ช้อปปิ้งก็เยียวยาอยู่บ้าง

ซื้อแพงที่สุดตั้งแต่เคยซื้อมา เกินอะ ใช่ก็เลยแบบ เป็นแสนใช่ไหม

กระเป๋าใบรองเท้าคู่หนึ่ง

ไม่มีใครดูแลตัวเองก็ดูแลตัวเองสิคะ

คุณผู้ชมค่ะเราก็ต้องดูแลตัวเองนะคะ
อยากจะหน้าสวยเหมือนน้องปลางเขา
ครีมมาช่วยได้เซรั่มก็ช่วยได้